ทีนี้อยากจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูหน่อยค่ะว่า
เขาออกมาเคลื่อนไหวออกมาเชิญชวนกลุ่มที่เป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ
โจมตีเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่อง
เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันเลยว่า
เขาโจมตีเว็บไซต์ไหนของหน่วยงานราชการไปแล้วบ้าง
และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าสองทุ่มคืนนี้นะคะ

ทางกลุ่มนี้เขาบอกว่าจะเปิดเผยข้อมูล
ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน

เขาใช้คำว่าเหมือนกับการไปเยี่ยมบ้านท่านนายกรัฐมนตรี
ก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผย
ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทำการแฮ็กหรือพยายามเข้าไป
หน้าเว็บไซต์ภาครัฐสำคัญสำคัญของไทยเป็นจำนวนมาก
ส่งผลให้เว็บไซต์ล่มกันไปหลายเว็บเลยนะคะ
เรามาไล่เรียงดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ว่ามีเว็บไซต์ไหนที่ได้รับผลกระทบไปแล้วบ้าง
เว็บไซต์รัฐบาลไทย
เว็บไซต์กรมทางหลวงชนบท
เว็บไซต์ตำรวจทางหลวง
ระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ
ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
เว็บไซต์กรมการเงินทหารบก
เว็บไซต์กรมการเงินทหาร
เว็บไซต์สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ระบบบันทึกด้านการคลังของราชการท้องถิ่น
ห้องประชุมคอนเฟอร์เนสในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ
เว็บไซต์และระบบสำคัญสำคัญของภาครัฐที่ถูกเจาะเข้าไป
และล่าสุดบ่ายวันนี้เองคุณผู้ชมเพจนี้เขาประกาศ
ให้คนเข้าไปถล่มระบบการสื่อสารกองทัพภาคที่สอง
ทั้งระบบหลักและระบบลองจนทำให้เนี่ยค่ะระบบล่มทันที
นอกจากนี้นะคะก็ประกาศด้วยว่าเดี๋ยวยกระดับความเข้มข้นขึ้นอีก
เขาจะเปิดเผยข้อมูลการใช้งบประมาณบางหน่วยงานในกองทัพบกคืนนี้
และในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมด้วยช่วง สองทุ่มค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าเขาเปิดเผยข้อมูลอะไรบ้าง
หลังจากที่ออกมาเปิดเผยแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์